นะฮะเรื่องนี้เกิดขึ้นสักพักหนึ่งแล้ว
ตำรวจเขาตามอยู่จับแล้วครูหื่นอาณาจารย์เด็กชาย
ห้ารายในห้องน้ำของโรงเรียน
มันไม่ใช่แค่ลูกผู้หญิงแล้วนะ
ลูกผู้ชายท่านก็ต้องสอบต้องถามวันไหนซึม
วันไหนไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา

ตำรวจศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัว
และป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ไปกับตำรวจปราบรามการค้ามนุษย์
เอาหมายสารอาญาไปนะครับไปจับกลุ่ม

อายุห้าสิบเอ็ดแล้วที่พี่พี่ปุ้ยบอกครึ่งคนแล้วอะ ใช่
อยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งย่านบางแคร์
สืบเนื่องจากผู้ปกครองของลูกชายอายุสิบเอ็ดปี
นักเรียนชั้นประถมศึกษาของโรงเรียนแห่งนี้
แจ้งความกับตำรวจปราบปรามการค้ามนุษย์บอกว่า
ถูกครูผู้ชายคนนี้ กระทำอนาจารย์ในโรงเรียนหลายครั้ง
แล้วขู่ด้วยว่าอย่าเอาเรื่องไปบอกใคร
กระทำอนาจารย์ยาวนานครับระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โน่น
ปีได้นะครับแล้วก็ยังมีนักเรียนชายชั้นปสามถึงปหกนะครับ
ถูกครูคนนี้กระทำอนาจารย์ในลักษณะเดียวกันไม่ต่ำกว่าห้าคน
บางคนถูกทำสามปีต่อเนื่องโอ้ยลูกเอ้ยหัวใจจะเป็นยังไง
จากการตรวจสอบพบว่าครูรายดังกล่าวนะครับทำผิดจริงโดยใช้สถานที่ที่ไหนบ้าง
ห้องน้ำห้องไอทีห้องดนตรีที่สอนนั่นแหละ
คือไปเจออะไรรู้ไหมเป็นหลักฐานเด็ดไปเจอฟูก ฟูกสำหรับกระทำอนาจารเด็ก
โดยเฉพาะเลยเหรอคะ ใช่ มีฟูกเลยเหรอเอาฟูกมาวางเองเลย
กเนี่ยมันต้องมีการนอนลงเอ็นตัวนอนลงหรืออะไรยังไงหรือเปล่
เดี๋ยวคุณตำรวจต้องดูพฤติการให้ชัดนะ แต่ครูเนี่ยให้การภาคเศษ
ภาคเศษคืออะไรรับครึ่งหนึ่งปฏิเสธครึ่งหนึ่ง
คือบอกว่าไม่ได้ล่วงละเมิดนะฮะล่วงละเมิดคืออะไร
ล่วงละเมิดคือนำอวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใดเข้าไปในร่างกายของอีกฝ่ายหนึ่ง
แต่ครูคนนี้บอกว่าแค่กอดจูบรูปคำ แค่กอดจูบรูปคำอ้างแบบนี้อ้างแบบนี้
โดยมีผู้เสียหายอีกห้าคนนะครับทยอยมาให้ปากคำเพิ่มเติม
โอ้โหตั้งหลายคนเนี่ยนะครับตำรวจแจ้งข้อหาก่อนเลย
กระทำชำลาวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
โอ้ยเสื่อมหมดเลย